ทุกคนท่านบุญฟังอัตแลนด์

ข่าวใส่ไข่สด

ดีแล้วมีชี้อยู่อันหนึ่งเอาลง

เมื่อวานนี้ทุกคนติดตามกันหมดเลยตอนที่เนรคำมาถึง

ผมก็ดูผมดูผ่านไทยรัฐนี่แหละ
มีการไลฟ์แต่ไม่มีการสัมภาษณ์อย่างที่แถลงข่าว
เขาเอารถไปรับถึงเครื่องบินเลยค่ะ

อายการคดีพิเศษสี่พร้อมสั่งฟ้องเนรคำ
อดีตเนรคำเพราะตอนนี้ให้ใส่ชุดขาวแล้วนะฮะ

ยอมลาศิกขาแต่ว่าไม่ยอมเปล่งวาจาศึกนะครับ
ถอดจีวอนคือยังไม่ครบ
ถ้าคนที่สมัครใจศึกเนี่ยต้องเปล่งจีวร
ไม่ใช่เปล่งวาจาว่าศึก
แต่เนรคำบอกว่ายังไม่เปล่งยังไม่เปล่งแต่ยอมถอดจีวอนนะฮะ
ก็วันนี้นะคะอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษเนี่ย
ท่านก็ออกมาเปิดเผยว่านายวีรพลสุขผล
หรือว่าอดีตพระวีรพลชัตติโกหรืออดีตเนรคำ
ซึ่งเป็นประธานสงฆ์วัดป่าขันติธรรมที่ศรีสะเกษ

พรากผู้เยาว์กระทำชำเลาเด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
กระทำอนาจารย์เด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี
ช่อกงประชาชนและฟอกเงินนี่คือทั้งหมดนะ
แล้วก็นำตัวยื่นให้อายการก็ยื่นฟ้องศาลไปแล้ว
จากการสอบสวนนะคะเนรคำนี้ก็มีตอนนี้นายวีรผลเนี่ยนะ
มีคนมาคือทนายความมาถึงสามทีมมารับฟังการสอบสวน

แสดงว่าเขาเตรียมต่อสู้เต็มที่ แน่นอนฮะ

ถ้าเขายื่นอุทธรณ์ที่นู่นเขาก็ยังอยู่ที่นู่นต่อ

นายวิรพลนี่ก็บอกว่าปฏิเสธค่ะ
ขอไปสู้คดีในชั้นศาลและไม่ให้สัมภาษณ์ใดนะครับ

เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าทองอยู่ไหนแล้วเงินอยู่ไหน

เมื่อวานเข้าไปดูพระเขียวที่เธอเล่าให้ฟัง

ขวดเบียร์ ขวดเบียร์ เขาบอก เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่หยก

ข้อหาช่อกงประชาชนนะฮะตามกฎหมายอายการนั้นต้องร้องขอคืนเงินให้ผู้เสียหาย
เมื่อฟ้องแล้วข้อหานี้จะต้องระบุในคำฟ้อง
ต้องคืนเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาท นะคะ
ซึ่งเนรคำก็มีพวกแปดคนจำนวนสิบสามล้านแบบนี้อีกคดีหนึ่งนะฮะ
อ๋อเหรอ ขายไปตอนนี้นี่ขายไปบางส่วนแล้ว

ก็มันมีคำถามอยู่ที่ว่าเงินทอง

ตอนนี้เขียวปาดเลยยังไม่มีเครื่องอะไรเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันอยู่ไหนทองที่คนบริจาค เงินอยู่ไหน ก็นี่ไงฮะยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอยังเจอแต่พวกทรัพย์ยังพวกพวกรถลาพวก
ก็เชื่อว่าผู้ที่มีอิทธิพลเป็นคนเก็บเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นอะไร

ผู้มีอิทธิพลน่าจะเป็นคนเก็บทองเก็บอะไรอย่างนี้เอาไว้
พอดูรูปการนี้แสดงว่าเขารอจนหมดอายุความเรื่องเรื่องหญิง
แล้วก็มาสู้เพราะเรื่องหญิงเนี่ยจะหนักติดคุกเลย

ท่าน สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกว่า

เขาบอกว่าเขาอ้างในคำนี้นะฮะ
อ้างว่าไปอยู่ต่างประเทศไม่รู้เรื่องว่าตัวเองโดนปราชิก

คุณพระดำให้ต้องปิดโทรศัพท์นะครับ เขาต้องว่า
เขาต้องว่าเป็นรูทีนค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนที่ดูแล้วเขาจะไม่ค่อยชอบใจ

รู้จังเลยอะถ้าเขาไม่เปล่งวาจาศึกเนี่ย

ก็เยอะแยะพี่มันไม่ใช่ เขาก็จะอ้างไปอย่างนั้นแหละ

วันนี้ใส่ชุดขาวถอดจีวอนก็ถือว่าเป็นคนเหมือนเราแล้วล่ะ
เราก็ใช้ชื่อนายวีรพลได้แล้ว

เดี๋ยวเขามาฟ้องแล้วก็มีทนายความสามชุด
เข้ามาด่าเราสองคนเยอะเลย ที่ว่าไอ้เน็ตโอ้โห แฟนคลับเขาเยอะ จริงป่ะ ด่าว่าอะไร

คนชมก็เยอะ เอาเหรอ เอาเถอะ

เขามีคนติดตามเขาตั้งสามล้านกว่าคน

ตอนนี้ก็เลยไปละลายอยู่ในคุกก่อน
ก็แต่ทนายสามชุดก็คงจะเตรียมต่อสู้เต็มที่แล้วล่ะ

ไอ้แป๊กสรุปแล้วเป็นอะไรสรุปใช่ญาติใช่ลุงอย่างที่คนเขา

แสดงว่าที่ลุง วันนั้นที่คุณมดดำอ่านข่าวไว้อะ

จากคาบอาสุจิซึ่งใช้สามสิบคน

ตำรวจสถานีตำรวจก็บอกวุ่นวายกันมาก

ก็คือเรียกว่าเป็นคนที่ข่มขืนนะครับ
ฆ่านักเรียนวัยสิบห้าปีนะฮะ

เพราะว่าเคยชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนครู

ตอนนี้ยังคว้าไม้กระถิ่นฟาดหน้าสาวโรงงาน

ญาติเห็นสุดทนนะฮะกระโดดชกหน้าไปหนึ่งที
นะเขาบอกอย่างนั้น นี่คือที่ที่คดีน้องอายุสิบสี่เนี่ย นะครับ
คือในแป๊กได้มีการให้การรับสารภาพ
นะครับว่าได้รอบเข้าไปหาผู้ตายนะครับที่นอนหลับอยู่ในห้อง

ก่อนจะบีบคอใช้มือปิดปากปิดจมูกจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการสวมกางเกงให้เหยื่อนะครับ
แล้วก็นำศพไปวางจัดท่านอนก่อนที่ตัวเองจะหลบหนีไปนะครับ
จากการสอบสวนในแป๊กได้มีการให้การด้วย

ได้ไปดักชิงรถจักรยานยนต์ของนางสาวพิรดา

นะครับขณะที่กำลังขี่รถไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งอยู่ในซอยวัดแปลงกระถิ่นนะครับ
แล้วก็หลบหนีนะฮะมาที่กระต๊อบบ่อปลา

ขณะที่นางสาวพิยดาผู้เสียหายนะครับที่ถูกชิงรถ

ก็พบกับในแป๊กยืนดักอยู่ข้างทาง

ปรากฏในแป๊กใช้ไม้กระถิ่นฟาดที่หน้า
ทำให้รถเสียหลักล้มลง
นะครับก่อนที่ในแป๊กเนี่ยจะเดินมาตีซ้ำที่ศีรษะอีกหนึ่งครั้ง
ตนเองก็พยายามจะลุกขึ้นวิ่งหนีนะฮะเรียกคนที่อยู่แถวนั้นให้ช่วยนะครับ
โดยกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำที่ตั้งอยู่บริเวณสายแยกวังกระจะ
แหลมประดู่เนี่ยนะฮะสามารถบันทึกภาพในแป๊กเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
คือในแป๊กเองเนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นก็เอารถเนี่ยนะฮะขี่มาแล้วก็น้ำมันหมด
ก็เลยไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วตัวเองก็เดินเท้ากลับมาที่กระต๊อปของตัวเอง
ซึ่งเป็นกระป๊อปอยู่ริมบ่อปลา
ห่างจากจุดที่ตัวเองเนี่ยเคยไปก่อเหตุข่มขืนของน้องอายุสิบสี่
ที่เราบอกกันเมื่อวานนี้แค่หกร้อยเมตรเอง
คือหลังจากข่มขืนแล้วมันยังไปทำคดีอื่นอีก

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแป๊กเนี่ยนะฮะก็เคยก่อเหตุแบบนี้ไว้แล้วหลายครั้งด้วยกัน
จริงคือสรุปวันนี้ที่สอนอบ้านโพฉะเชิงเศร้า
เขาบอกเกิดโกรหนเพราะว่าตำรวจเกิดประชาชนเนี่ยคือชาวบ้าน
ก็แห่กันไปที่สถานีตำรวจเพื่อที่อยากจะเอาไอ้โจรนี้ไปขอขมาศพ

แต่ในขณะเดียวกันทุกคนเตรียมรุมประชาธรรม

อารมณ์นะอารมณ์ เห็นหน้าแล้วทนไม่ได้ อารมณ์นะวันนี้เขาบอกว่า

คนเพื่อนบ้านข้างบ้านว่าตอนนี้เป็นยังไงชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมฮะ

ในที่สุดตำรวจไม่สามารถเอาเขามาตอนนี้ยังหาข้อยุติไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าจะเอา
ไปขอขมาศพหรือจะดำเนินการอะไรต่อเพราะว่าถ้าไปขอขมาศพตอนนี้

แต่ชาวบ้านก็บอกงั้นรู้ไหมถ้าไม่ไปขอขมาศพก็จะยกศพมาที่สอนอ

ตำรวจก็เลยให้เหตุผลยังไงพี่เหมียว บอกว่า ตายแล้ว
ตำรวจเลยบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้สร้างคดีเดียวเขาไม่ได้ก่อคดีเดียว
ถ้าสมมุติคุณไปรุมประชาธรรมเข้าไปแบบว่าเป็นอะไรไปหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย

อีกอย่างหนึ่งนายแป๊กเนี่ยไม่ได้คนในพื้นที่
พี่ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่คุณลุงหรือญาติเขาที่แบบว่าโดนใส่ใส่ข้อหาใส่ความ

อย่างที่เขาพูดเมื่อวานนี้เขาบอกเฮ้ยเขากลายเป็นแบบว่าจำเลยสังคมไปแล้วอะ
ข่าวแรกเขาก็เสียหายไปแล้ว
จะมีข่าวอื่นข่าวต่อมาว่าเขาไม่ได้ทำก็ว่า

โพสต์โพสต์เนี่ยเรื่องนี้แหละคืออย่างนี้คือ
พอดีผมไปพอเขาจับตัวได้แล้วผมก็ไปเห็นข้อความนี้เข้า
ปรากฏว่าคือในข่าวเขาบอกเลยว่า
เนี่ยนะฮะคือได้มีการก่อคดีข่มขืนมาได้สามครั้ง
แล้วก็ถูกจับแล้วนะฮะที่ ต่างท้องที่ใช่ไหม
ไปถูกจับที่ขอนแก่นนะฮะ แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา ถูก

คือไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมก็เลยอยากจะถามไปว่า
สรุป แล้ว เราเราจะปล่อยไอ้คนแบบนี้เนี่ยให้ออกมาเพ่นพ่านอยู่ในสังคมต่อไปเหรอ ทำไมมัน ได้การปล่อยตัวมาได้ไง
มีการลดหย่อนโทษแล้วก็ออกมาแล้วมันก็มาก่ออีก

นี่คือเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่ของมันแล้วนะ นี่ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงอยากจะรู้ว่า แล้วจะทำยังไง พ่อขึ้นไปเอาถึงตาย กำลัง
คือสังคมผมว่ามันก็ผมว่ามันต้องประหารอะคือไอ้แบบนี้มันต้องประหารได้แล้วไงเพราะนี่ไปฆ่าเขาข่มขืนเขา
คือผมโลก ผมว่าผม ผมโลกสวยไม่ได้ คือไม่ได้สำนึกอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยไม่ได้สำนึก
ในระหว่างที่เขาบอกว่าการให้ปากคำเขาก็ไม่ได้มีอาการเครียดนะ
แล้วก็พูดว่าเคยทำมานู่นนี่นั่นเล่าให้ฟัง เขาก็เล่าเขาก็เล่าเป็น step step ว่า
คือสิ่งที่วันนี้รู้สึกทางนักข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ยก็สัมภาษณ์ไปเหมือนกัน
ว่าถามตำรวจว่าระหว่างที่ให้ปากคำเขามีความเครียดบ้างไหมตำรวจก็ไม่ได้ตอบอะไรคือเขาก็เล่าคือถามอะไรไปสอบเขาก็ตอบ ก็พูดว่าทำการอย่างใดอย่างใด
บอกเลยว่าหลายคนบอกว่ากฎหมายอ่อนแอกฎหมายอ่อนกฎหมายผมบอกแล้วจริงๆกฎหมายไม่ได้อ่อนแอนะแต่การบังคับใช้ต่างหากอ่อนแอ
มันมีการนิรโทษกรรมเยอะด้วย
คือใช้คำไม่ได้ไม่ได้หรอกคุณพระดำเราต้องใช้คำว่ากฎหมายเนี่ยเขาให้บังคับใช้
แต่เราไม่ได้บังคับใช้ตามข้อกฎหมายไงกฎหมายประหารเนี่ยมีไหมมีแต่มันเหมือนแบบไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้

แต่งงานแบบง่ายๆกับคุณตาปานหนูแดงนะฮะซึ่งเป็นสัปเหร่ออายุ เจ็ดสิบสี่ ปี กับนางสาวถนอมกำเนิดไทยอายุ ห้าสิบ ปีนะครับเป็นมีอาชีพเก็บผักตามริมทางนะครับโดยมีการจัดขบวนรถจักรยานยนต์สำล้อพ่วง เรียกว่า นี่เจ้าสาวเจ้าสาว
เป็นขบวนแห่ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว

ตนเองเนี่ยเป็นแม่ม่ายแต่เป็นนางสาวนะ มีลูก ติดหนึ่งคนหาเลี้ยงชีพนะฮะด้วยการปั่นจักรยานออกไปเก็บใบตำลึงข้างทางไว้ขายที่ตลาดสดทุกวันแล้วก็ได้มาพบกับคุณตาที่เป็นพ่อม่ายอยู่ตามลำพังนะครับ อ๋ออ๋อไม่ได้จดไง
จิตใจอบอ้อมอารีแล้วก็ได้อาสาขับรถสำล้อพ่วงของตนเองเนี่ยออกไปเก็บตำลึงอยู่ริมทางอยู่หลายครั้ง จนกลายเป็นความรักและความสงสารก็จะตัดสินใจนะฮะมาใช้ชีวิตร่วมกันโดยบอกว่าตนเองเนี่ยจะดูแล อ๋อช่วยเก็บผัก
ก่อนที่จะนำงูเหลือมใส่ถุงเพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เก็บตำลึงนะฮะอยู่หลายครั้งทีเดียว แล้วก็เริ่มกล้าพูดบอกความในใจจนกลายเป็นความรักขึ้นมาด้วยบุพเพสันนิวาส
ของใบตำลึง และจากนี้ไปขอสัญญานะครับว่าจะดูแลเจ้าสาวให้เป็นอย่างดี จะไม่ปล่อยให้ตกระกำลำบาก และจะใช้ชีวิตร่วมกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เออ รักเกิดเพราะใบตำลึง นี่ก็ คือแบบว่าดูแลซึ่งกันและกันนะดูเป็นคำสาบาน กันด้วยนะ ดี ดีเอามาดูเรื่องอะถูกต้องเอ อ อืม มดดำเนี่ยชอบมากนะตำลึงเนี่ย ก็ตำลึงอยู่ ตลอดเวลามดดำกินตำ ตำลึง ทำไมอะ อุ้ยอีบ้าจะใคร จะมาตำไม่เห็นจะมีใครตำลึงมันมีวิตามิน

ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ใครๆก็มีสิทธิ์ได้จริงๆพี่ลูกค้าทุกท่านเนี่ยเริ่มต้นที่ใครๆก็มีสิทธิ์ได้เพียงแค่ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์นะฮะรับไปเลยคูปองส่วนลดมูลค่าแปดร้อยบาทสำหรับซื้อสินค้าราคา สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะพี่ลดไปเลยแปดร้อยบาทส่วนลดสูงส

จล่องเรือสำราญ Royal Caribbean เส้นทางสิงคโปร์มาเลและยอดสะสมซื้อสูงสุดตั้งแต่หนึ่งล้านแปดแสนบาท ก็จะมีสัปดาห์ละหนึ่งรางวัลให้รวมแปดสัปดาห์นะคะจำนวนแปดรางวัลรางวัลละสองที่ นั่ง ก็ได้แถมไปอีกมูลค่ารางวัลของเรือนี่ก็คือ ห้าหมื่น นะครับติด อืม อืม
ตามผลได้ทางเว็บไซต์ของ King Power ทุกวันศุกร์ตั้งแต่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะฮะถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ แล้วก็เฉพาะแบรนด์ที่ร่วมรายการนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อแล้วก็ไม่ใช่ที่ร่วมรายการเดี๋ยวจะไม่ได้ แล้วก็เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ อะเดี๋ยวเรา

เป็นโฟกัสที่เลขงูยาวสามเมตรอืมอืมด้วย

ไปทำพิธีเสริมดวงความรักถึงญี่ปุ่นเนี่ยบอกไม่ได้ไปทำพิธีแค่ไปเที่ยวตรงกับเทศกาลเฉยๆแล้ว ก็เรื่องความรักยังไม่มี เรื่องอะไร จะต้องขอมันก็ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนก็ถามอ๋อ ญี่ปุ่นไม่มีนะ
อีกว่ากระแสไปญี่ปุ่นกันเนี่ยบอกเอาจริงๆไปไม่ได้ไหว้พระเลย ไปกินกันอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปร่วมพิธีอะไรกับเขาทั้งนั้นแหละถามว่ารู้ล่วงหน้าไหมก็พี่หมากเองก็ไม่รู้พอเราไปปุ๊บ ก็อยู่ในงานพอดีมันเป็นเทศกาลของคนญี่ปุ่น เขาก็เลยเก็บภาพพอดี เชื่อว่าความรักยังเหนียวแน อ้าว ว่า อ๋อ
อยู่ไหมโดยไม่ต้องขอพรก็บอกยังยังไม่มีเรื่องอะไรให้ขอเนาะเพราะมันก็ดีอยู่แล้วนางว่านะแต่ถ้า ขอพร ได้จริง ๆอืม ถ้าสมมติขอได้จริงก็ขอให้เป็นแบบปกติอย่างเงี้ยแหละ ขอให้ตัวเองมีความสุข ล่าสุดติดอันดับหนึ่งในร้อยสาวหน้าสวย ใช่ แหม เขาออก เขาลงไอจีกันหวานฉ่ำชื่น เออดีอืม
เราเนี่ยสองแสนห้าถึงสามแสนต่องานจริงๆแล้วก็ต้องดูว่างานให้ทำอะไรบ้างราคา มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ทุกอย่างมัน มันมีมาตร อืมไม่ถึงเหรอ อ๋อแสดงว่าถึง
อาจจะเดี๋ยวนี้สองแสนห้าสามแสนมารวมค่าไอจงไอจีอะไรอย่าง
ข่มขืนประหารชีวิตก็รุนแรงไปขอแค่ยึดของกลางก็พอครับมันยังจะ มาตลก ก็ที่มันทำไง ของกลางมันมีอะไรล่ะ อ๋ออ๋อ อวัยวะเพศอย่างเงี้ย เหรอ ฮะ อะไรล่ะอ๋อโอเค อ่าฮะอะ เอาเรื่องอะไรเอาเรื่องอะไรอะนะฮะไอซ์ศรัณยูเนี่ยนะครับก็มีการเผยเบื้องหลังบอกว่าน้อยใจมากบอกว่ามีคนเมินนะฮะตอนขึ้นคอนเสิร์ตคุณ เจ นี่ว่างั้น บอกงี้ในคอนเสิร์ตของเจ นะฮะเจตรินเนี่ยนะครับอาจจะมีไฮไลท์หลายอย่าง ยึดไว้ไม่มีที่เก็บค่ะคุณ อ่าของ คุณอะไรของ คุณคุณก่อนคุณคุณ หนุ่มไอซ์ ฮะ เจ ไหนเออทำ จริง คนก็กรี๊ดอยู่ เยอะ

ชื่อครบหมดยกเว้นตน แล้วก็มีรายการข่าวที่เอาข่าว
นี้ไปอ่านแล้วข้ามชื่อตนไปตนก็เลยอดขำตนเข้าใจว่าสื่อเองก็อยากจะพูดถึง
เจอดราม่าเหมือนกันนะฮะเมื่อมีข่าวว่าคอนเสิร์ตของ Peck of Ice เนี่ยกลับล่มไม่เป็นท่านะครับรวมถึงพานไปถึงเพศสภาพที่ทำให้อีกอีกสองคนเนี่ยดูไม่ดีเขาว่างั้น
ก็รีบออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นนะครับบอกว่านี่จะพูดครั้งแรก
แล้วก็จะไม่พูดอีกแล้วนะครับ คือดราม่า
เรื่องคอนเสิร์ตเป๊กออฟไอซ์เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับ และเราก็ไม่แน่ใจนะ
ครับว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะมีเพราะเคยคุยกันไว้

จริงๆเหตุเนี่ยเกิดจากการที่เป๊กพูดขึ้นมาในงาน meeting เปิดซิงเกิลนะครับเลยเกิดดราม่านี้ขึ้นพอหนักเข้าหนักเข้าก็มาพานด่าออฟ
เรื่องเพศสภาพของออฟจะทำให้เพื่อนๆที่เหลือดูไม่ดีซึ่งเอาจริงๆออฟห้ามไม่ได้หรอกครับไม่อยาก
นานาแบบครีมจะเอายี่ห้ออะไร
เพราะเราคือเพื่อนกันสรุปก็คือคอนเสิร์ตเป๊กออฟไอไม่มีแน่ๆนะครับ confirm แล้วก็แฮชแท็กนะฮะรอคอนเดี่ยวเป๊กออฟไปก่อนนะฮะรวมตัวกันเมื่อไหร่ก็ได้เนอะ ปลอออฟไม่เคยพูดทำร้ายใครนะไม่เคยจิกกัดใครถ้าในคอนเสิร์ตในรายการ จริง
เพราะว่ามันเป็นคอสคริปต์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงออฟไม่เคยพูดให้ร้ายใคร เออ จริงออฟเขาว่า อย่างนั้น อืมนี่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครนะเขาก็ดู พูดเป็นเป็นธรรมดาคุณ ถูก ก็พูดเป็นกลางๆว่ามันยังไม่มีหรอก คอนเสิร์ตนี้ต่างคนก็ต่างมีคอนเสิร์ตกันอยู่ อืม
แล้ว สัมภาษณ์แบมแบมก็อตเซเว่นไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้แบมแบมก็อตเซเว่นอยู่ที่โพลิพลัสนะฮะกำลังอัดรายการ สาม แซ่บ เอ่อมีทีมีเนี่ย ติ่งติ่ง ไปรอตั้งแต่คืนก่อนไม่ได้ไปรอ ตอนเช้านะไปรอตอนกลางคืนแล้วอยู่ทั้งคืนแล้วเมื่อคืนฝนตก อยู่หน้าบริษัทเอออยู่หน้าบริษัทเนี่ยถนนหน้า บรใช่ครับ สาม แซ่บ ครับ โอ้ตาก ฝนไปรอ กันเลยเหรอฮะ เออนางก็นั่ง รอกันเหรอ อ๋อนางอยู่ที่ โพลีพลัสเนี่ยเหรอโอ้ตาย คนมารอขนาดนี้เหรออืมิษัทอะแก จริงๆ เออ ฝน มันตกก็กางร่มเดินไป อืม
มา อย่างนี้เลยรักจริง อืมแล้วนี่ก็นั่งรออยู่หน้าสตูดิโอเราไม่ได้ปล่อยให้เข้าเพราะเข้าไปสตูดิโอแตกๆมีมีแลกบัตร สี่ร้อยมันเต็ม สี่แสดงว่ามีคนมาประมาณเท่าไหร่แองจี้ น่าจะ หลักพันหลักพัน นี่ดิดูดิ ก็เป็นพันตอนที่แบมแบม แบมแบมก็มาออกรายการผมผมก็มีการแจกซีดีในรายการนะคนเนี่ยนะฮะเข้ามาเพื่อที่จะส่งส่งส่งคำตอบอะทายว่าเออเอาซีดีเนี่ย
เป็นหมื่นคนนะหลายหมื่นคนนะ ผมนี่โอ้โหสุดๆเลยอะ นะฮะ ตอนนี้คนไปรอเยอะมากรอติด
ตามได้ที่สามแซ่บว่าเขาจะมาสัมภาษณ์อะไรเป็นเด็กไทยคนหนึ่งที่แบบว่าไปดังที่เกาหลีจริงๆจังๆเลย ใช่ใช่นะครับ ก็ หล่อเชียว ร้องเพลง เก่งมาเต้นเก่งมาก ได้ ไปอยู่ เจ วาย พี เพราะว่าเต้นเก่งนี่แหละ ใช่ไหม เจ วาย พี ก็นิชคุณด้วยใช่ไหมฮะ จากเด็ก ที่แบบว่า ตามฝัน เลยอะ ถูก อืม นะ เต้นเก่งเต้นเก่งนิสัยดีน่า รักด้วย ใช่น่า รักน่ารักเป็นเด็กที่นิสัยดีแล้ว ก็ เป็น คนมีความคิดความอ่าน ฮะ
ไม่ใช่กวนสุดฤทธิ์
มาเจอกับข่าวใส่ไข่ ไปกัน พรุ่งนี้มาเร็ว